คุณผู้ชมคะจากหมาไปดูเรื่องเสือกันหน่อย
เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเกือบจะทุกคนเลยจริง
เสือดำไปถึงไหนแล้วเรื่องเสือดำเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้มีคำตัดสินออกมาจากศาลจังหวัดทองผาภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็มีการตัดสินโทษกันไปจากจำเลยทั้งสี่คนแล้วศาลเนี่ยก็ให้ประกันตัวแล้วด้วยค่ะ
สารจังหวัดทองผาภูมินัดอ่านคำพิพากษาคดีที่นายเปรมชัยกรณสูตรพร้อมพวกรวมสี่คน
ก็คือนายยงโดดเคลือนายนาธีเรียมแสนแล้วก็นายธานีทุมมาศ
ร่วมกันเข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย
สารพิจารณาให้ประกันตัวจำเลยที่หนึ่งนายเปรมชัยและจำเลยที่สองนายยง
เนื่องจากไม่มีพฤติการหลบหนีค่ะให้ใช้หลักประกันสี่แสนบาท
ส่วนจำเลยที่สี่นายธานีเนี่ยนะคะให้ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าแสนบาท
เพราะว่าข้อหาเนี่ยมีอัตราโทษสูงคือคนนี้เนี่ยโดนเต็มทุกข้อหาที่ถูกฟ้องเลย
ข้อหาเต็มไม่มีอันไหนที่ยกฟ้องเลยนะคะ
ทั้งหมดถูกวางเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักร

ส่วนจำเลยที่สามนางนาธีนั้นโทษเนี่ยจำคุกสี่เดือนและให้รอลงอาญา
ซึ่งภายหลังจากที่ได้รับการประกันตัว
นายเปรมชัยก็ได้ออกมาโอ้โหดูสิสื่อรุมแบบแทบจะไม่มีที่หายใจเลยค่ะ

ขออนุญาตทีมทนายให้สัมภาษณ์นะโทษทีครับ มีอย่างเดียว
ประโยคเดียวแล้วไปเลย
ทีนี้สำหรับคดีนี้เนี่ยนะฮะ

จำเลยที่หนึ่งคือนายเปรมชัยในข้อหารร่วมกัน
พาอาวุธปืนโดยที่

เป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

หรือไก่ฟ้าหลังเทาไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดนแค่สามข้อหานะครับ
รวมโทษทั้งหมดจำคุกสิบหกเดือน
แล้วก็ยกฟ้องไปสองข้อหา
ใช่ก็คือร่วมการเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
แล้วก็ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองเสือดำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาโดนฟ้องเรื่องของร่วมกันล่าด้วย

โดยเฉพาะเรื่องของร่วมกันมีซากเสือดำเนี่ย

ทำไมถึงไม่มีข้อหานี้เข้าไปนะฮะ

ข้อหารร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองหรือเสือดำ
คนที่โดนเรื่องของเสือดำนะฮะ
รวมแล้วเนี่ยจำคุกสิบสามเดือนแล้วก็ยกฟ้องสองข้อหาเหมือนกันนะครับ
ข้อหาที่ว่าก็คือร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
แล้วก็ร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ
ส่วนจำเลยที่สามค่ะนางนาธีที่เป็นแม่บ้านที่เป็นแม่ครัว

พิพากษาลงโทษในข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง

โดนจำคุกไปสี่เดือนปรับไปหนึ่งหมื่นบาทแต่สารให้รอลงอาญานะคะ
แล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืนไปโดยไม่มีเหตุอันสมควร
อันนี้แม่บ้านโดนยกหมดเลยแต่ว่าโดนแค่ครอบครองซากเสือดำ
คนนี้หนักหน่อยค่ะเพราะว่าโดนทุกข้อหาเลย

แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็โดนข้อหาเก็บของป่าด้วย
รวมโทษทั้งหมดแล้วจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนค่ะ
ทีนี้นอกจากโทษทางอาญาแล้วมีค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะคะ
นายเปรมชัยจำเลยที่หนึ่งและนายธานีจำเลยที่สี่
ต้องร่วมกันชำระค่าเสียหายจำนวนสองล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ก็คือตั้งแต่สี่กุมภาไปจนถึงเวลาที่จำเลยจะชำระเสร็จเนี่ย
บวกดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้าเข้าไป อืม

เหตุผลที่สารยกฟ้องนายเปรมชัยในคดีร่วมกันล่าและ
ครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองหรือว่าซากเสือดำ
หลายคนถามถึงประเด็นนี้เยอะมากว่าอืม
แล้วเสือดำไปไหนทำไมถึงไม่โดนกรณีครอบครองซากเสือดำ

ยังคงมีคำถามว่าแล้วใครฆ่าเสือดำ เออ
เรื่องนี้ศาลบอกว่าวันเกิดเหตุที่มีการยิงเสือดำ
นายเปรมชัยอ้างว่าอยู่ที่ห้วยเซตาโว
ซึ่งห่างจากจุดยิงเสือดำเจ็ดร้อยเมตรค่ะ
คดีเรื่องของการพยายามล่าก็เลยตกไปอยู่ที่พราน

คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาเยอะนะ